แต่ที่คุณพานุเมฆเขียนเขียนจดหมายทิ้งเอาไว้เนี่ยนะฮะ
เผื่อจะให้อาจารย์ช่วยช่วยวิเคราะห์หรือว่าช่วย ช่วยถอดรหัสให้ฟังหน่อย ได้ครับ
คือคุณพนุเมฆเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดนะฮะครับ
เพิ่งมาทำงาน คือตอนนี้ทำงานได้แค่หกเดือนนะครับ
หลังจากเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานจนถึงวันเกิดเหตุเนี่ย
คุณพนุเมฆเนี่ยบอกอยู่ท่อนหนึ่งบอกผมมาบรรจุใหม่
กลับให้ควบคุมงานตั้งแต่เดือนแรกยังไม่รู้ระเบียบเท่าไหร่
แถมยังมาเจอการทุจริต จนเป็นระบบวัฒนธรรมของเทศบาลตำบลนากลาง
ล่าสุด ผู้รับจ้างขอเทคอนกรีตเส้น นะน่าจะเป็นคอนกรีตเส้นถนนนะฮะ ครับ
นาราชัยนันทจันทร์เนี่ย ขอเทตอนเย็นด้วยความสงสารเพราะว่าไปรับตังค่าทดสอบวัสดุ
และค่าป้ายประชาสัมพันธ์เข้ามาเหมือนช่างคนอื่นเพราะเรามาใหม่ก็ต้องตามน้ำไปก่อน
อืมอ่านี้เรื่องหนึ่งแล้วนะ หรือ ในจดหมายบอกว่า
ผมขอโทษที่ต้องทำแบบนี้ผมเจอการทำงานที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เพื่อนร่วมงานลูกจ้างที่ไซโคให้ผมต้องไปพูดเอาเงินค่าทดสอบวัสดุ
และค่ายและค่าป้ายประชาสัมพันธ์โครงการ มาให้เขาทำกัน
บอกถึงเรื่องของงานต่าง
ว่ามีคนที่เป็นลูกจ้างเก่าแก่ของเทศบาล เข้าขากันดีมาก
กับตำแหน่งที่เป็นระดับหัวหน้าของเขาคนหนึ่ง
พอเอาตังค์เข้ามาแล้วก็มีปัญหางาน
ผู้ตรวจรับงาน ก็ให้ผมเนี่ยไปเอาตังค์มาเคลียร์กรรมการ
แต่ผมไม่ไปเพราะผมมองดูเนื้องานไม่เรียบร้อย
ถนนก็ร่อนแตกร้าวโครงการราคาหกแสนกว่า
ไปฟันประมูลมาที่ราคาสี่แสนไหนต้องจ่ายให้กับบุคคล
บุคคลหนึ่งอีก ครับที่เป็นระดับผู้บริหารของเทศบาลของตำบลนากลาง
แล้วบอกว่าไปดูได้เลยครับว่างาน
เกือบจะทุกโครงการในเทศบาลตะบนนากลาง
มันมีอยู่บริษัทเดียวที่ได้มันเพราะอะไร

คุณพนุเมฆเนี่ยตัดสินใจลาออกเพราะรับกับระบบทุจริต

แล้วถูกใช้ให้ไป ไปรับเงินค่าเปอร์เซ็นต์ค่าหัวคิว
ไม่ไหว ยื่นหนังสือลาออก วันลาออกเนี่ยมีผลอนุมัติหนึ่งธันวาคม
ยื่นหนังสือไปเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาครับ แต่
คุณพนุเมฆบอกว่ามันมีงานที่อยู่ในมือค้างอยู่อีก
โครงการ ถ้าอยู่เขาก็ ก็คงไม่อยากรับต่อ รับต่อ
ต้องให้ทุจริตต่อ เลยตัดสินใจ เมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายน

จริงระบบเนี่ยนะปกครองปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะ คนที่จะรับเงิน
ไม่ใช่ ทุกอัน ตัวใหญ่ไม่รับ เอาตัวเล็กไปรับแทน
ตัวใหญ่ไม่รับ ไม่รับเอง เนี่ยเนี่ย เลย ให้คน เหมือนที่คุณพานุเมธบอก
ชัดเป๊ะเลย อ่าเหมือนกันเนี่ยมีคดีตื้อลงที่ดิน ให้ผมไปรับเงิน
ที่ไปจัดทำอะไรเนี่ยตัวเจ้าไม่ไปหรอกเอาตัวเล็ก
ไปรับเพื่อจะตัดตอน แต่บางเรื่องเนี่ยตัวเล็กๆ
ก็บอกว่าตัวใหญ่รับเพราะผมไม่บอกแล้วจริงจริงนะ
คุยกันนะครับฆาตการต้องรู้นะ เวลารับเงินรับทองเนี่ย
เขาให้ตัวเล็กเล็กรับ แล้วเวลาติดคุกเราติดเองจริงจริง
กฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการประกอบ
รัฐธรรมนูญว่าการปราบปรามการทุจริตในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดถ้าผมจำไม่ผิด
มาตราร้อยสามสิบห้าหรือร้อยห้าสิบห้านะเขาบอกถ้าข้าราชการให้การเป็นประโยชน์
ปปชหรือปปทเขาจะกันเป็นพยาน เพราะฉะนั้นบอกผมไปผมไปบรรยาย
ที่นครราชสีมา ทั้งหมดเลยนะ เราเตือนเลยนะบอกนายกอบตนายกอบจ. ครับ อ่า
เขาใช้เนี่ยถ้าคุณขัดไม่ได้คุณทำแต่สุดท้ายคุณต้อง
รายงานไปยังปปชหรือปปทคุณจะไม่ต้องถูกดำเนินคดี
นี่คือวิธีแก้ไงแก้ค่าการตัวเล็กเพราะนี่ไม่รู้จักกันก่อน
ถ้ารู้จักกันก่อนผมบอกแล้วอย่าไปอย่าไปดับชีวิตอย่างนั้น
มันต้องสู้ต่อไป ทุจริต แต่เราจะ แต่เราจะทำยังไงไม่ให้การเสียชีวิตของคุณพนุเมธ
ต้องศูนย์เปล่า ปปชต้องออกมาดอกหน้าหน่อย
จะสร้างอะไรก็สร้างไปผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าการทุจริตในระบบ

พวกนายกพวกสภาหรือพวกอะไรเนี่ยนายกสภาพวกนี้นะ
พวกฝ่ายบริหารฝ่ายสภาเนี่ยจะวางงบประมาณ
พวกนายกจะวางงบประมาณไว้ก่อน

อย่างนี้แจกอย่างนี้เขียนหมดเลย

แล้วก็มาเริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่จัดจ้าง

เพราะฉะนั้นคดีปปชมันไม่เหมือนคดีฆ่าคนตาย

มันใช้ระยะเวลาในการวางแผน
ต้องมีการประกาศต้องส่งลงเว็บไซต์กรม
บัญชีกลางบ้างส่งท้องถิ่นบ้างส่งเนี่ยก็บางทีก็ทำหนังสือปลอมว่าลงแล้ว
แต่จริงจริงไม่ได้ลงอืมแล้วก็มีบริษัทเข้ามายื่นเข้ามาอย่างน้อยต้องสอง
ครับ ถ้ามีบริษัทเดียวที่ผมฟังเมื่อกี้บอกว่ามันมีอะไรนะ
บริษัทเดียวได้เจ็ดโครงการ ใช่คุณพนุเมธบอกว่าเนี่ยมันเพราะอะไร
คืองานในพื้นที่เทศบาลตะบนนากลางเนี่ยมันถึงมีอยู่บริษัทเดียวอืม
ที่จะได้อยู่ตลอด อันนี้เนี่ยคือจุดน่าสงสัยเวลาเขาทำเนี่ยนะ
ทางแถวนั้นมันจะมีการตั้งบริษัทสองบริษัทสามบริษัท
เหมือนกับฟุตซอลอะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ มันต้องมีคู่แข่ง มันต้องมีคู่แข่ง
แต่คู่แข่งในฟุตซอลเนี่ย มันสามบริษัท แต่มันอยู่ที่เดียวกัน
ที่อยู่ที่เดียวกัน แต่มีหัวสามชื่อ อืม เออมีหัวสามชื่อ
เอาไปยื่นงาน แล้วคนที่เป็นกรรมการก็นามสกุลเดียวกัน
ไปยื่นกันแล้วก็แบ่งกันไป คือแสดงว่าพอพอทางทางพื้นที่เขาตั้งโครงการเอาไว้
ครับ อ่า เราจะทำถนนเส้นนั้นเรา จะขุดลอกคูคลอง
จะถมดินตรงนั้นตรงนี้ มันอาจจะมีบริษัทตั้งแต่ต้นวางไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้เจอได้นะอันนี้เธอได้นะอีสานล่างก็เคยมีทำกันเจ็ดแปดเส้นเนี่ย
สิบโครงการสี่โครงการบริษัทนี้สามโครงการห้างหุ้นส่วนนี้
ต้องมาประมูลแข่งกัน ประมูลแข่งกันแต่เขา รู้กันแล้วว่าใครจะได้ที่ไหน
อาจารย์อย่างคุณพนุเมฆบอกว่า มีงานเนี่ย ไปดูเนื้องานแล้วมันไม่เรียบร้อยเลยนะ
ถนนร่อนแตกร้าวเพราะโครงการนี้ราคามันหกแสนกว่า แต่เจ้าที่ประมูลได้เนี่ย อืม
ประมูลชนะมาที่สี่แสนอืมคืออย่างอย่างนี้หมายถึงอะไรมันมัน
ถ้าถ้าเป็นโครงการที่สมบูรณ์แบบนะแสดงว่าตั้งราคาไว้สูง ตั้งราคาไว้
ราคากลางไม่สูงอืมราคากลางนี่คือหกแสนกว่าหกแสนกว่าอืม
แต่จริงๆมันอาจจะไม่ถึงสี่แสน มันอาจจะไม่ถึงแต่ให้เขาประมูลระดับสี่แสน
คดีปปชมันคดีปราบปรามทุจริตมันวางกันเป็นชั้นชั้นชั้น
ถ้ามองในมุมหนึ่งเราอาจจะมองว่า

อ่า ครับ ใช่ไหม
ความ จริงเนี่ยมัน หกแสนกว่านะโอ้ดูสิแต่ความจริงไม่ใช่
เขาเอาแค่สี่แสนเอง ช่วยรัฐประหยัดงบ ตั้ง สองแสนกว่า ความจริงมันอยู่แค่สี่แสนอยู่แล้วล่ะ
แต่ มันอยู่แค่สี่แสนอยู่แล้วแล้วเวลาเขาประมูลเสร็จแล้วเนี่ย
เขาจะเบิกเงินก่อนก้อนแรกในประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืม
บางแห่งเนี่ย ผู้บริหารเก็บเลยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วทำไมเราไม่ตั้งที่สี่แสนราคาจริงอะ
ก็เผื่อไว้ก่อนไง เผื่อไว้ให้มันดู คุณภาคภูมิอยากจะสร้างเครดิตตัวเองไหม
ยังไงฮะก็เป็นนายกที่มีมีความสามารถ หาคนประมูลได้ถูก อ๋อเหรอ
มันก็เป็นผลงานดิผมบริหารแล้วผมเซฟงบประมาณประหยัดงบประมาณ
แต่ความจริงไม่ได้ประหยัดหรอก ไปกินงบประมาณอีกก็มี
เพราะฉะนั้นอ่าพอได้งานแล้วครับสี่แสนอ่าอ่า
คนตรวจรับน้องคนนี้ก็เป็นคนใหม่เขาก็เห็นไม่ชอบเขาก็บอกไม่ถูก
บางแห่งนะครับ บางพื้นที่นะ รับเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ถนนเนี่ยขาดเป็นครึ่งกิโล

ไปไม่ถึงก็ได้เงินแค่นี้ก็ทำแค่นี้

ก็โดนดำเนินคดีพอโดนดำเนินคดีก็มีการซ่อมถนนซ่อมถนนเสร็จ
เราฟ้องเราฟ้องเราเรียกเงินค่าชดเชย
อายการสูงสุดสั่งให้เรียกค่าเสียหายจาก ผู้ประมูลแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อาจารย์อย่างนี้ที่ที่ชาวบ้านเขาเรียกว่ากินอิดกินหินกินปูนกินทรายคืออย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้แหละ เยอะ มีเยอะไหม คงไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวมั้งเนี่ย ทั่วประเทศอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง